โดยรูปแบบการชก ห้า ยก ชก สอง พัก

พบกับอินซีทองอีเกิลมวยไทย

ปะทะเพชรยโสดาบรันสารคาม

ปะทะเพชรละพาสอโสพิษ
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธ์แท้ห้ามพลาด